ท่านผู้ชมครับหลังจากที่โลกโซเชียลก็
ออกมาแชร์เรื่องราวของชาวเมียนมาที่เขาระบายความในใจ
นะครับหลังจากถูกต่อว่าต่อขานว่าเป็นต้นเหตุแห่งการระบาด
ระลอกใหม่ของโควิดสิบเก้าค่ะนะครับอ่า
แล้วก็ทางโฆษกสบคทางสบคเองก็ออกมาพูด
คุยทำความเข้าใจขอให้พี่น้องชาวไทยเนี่ย

วันนี้เขาออกมาขอบคุณอีกรอบนึงแล้วนะครับ

ให้กำลังใจหมอผมโดยตลอดนะครับ

รักชาวไทยพี่น้อง

ก็ผมยังทราบซึ้งและภูมิใจมากครับ

ช่วยเหลือพวกผมมาตลอดนะครับ
เชื่อว่าพวกเราก็คงจะต้องฝ่าฟันไปด้วยกันแล้วครับ